เข้าสู่ช่วงของเดือนกันยายนแบบนี้นะครับ
เป็นช่วงเวลาที่เปรียบคล้ายกับไม้ผลัดใบ
เพราะว่ามีการเกษียณอายุราชการหลายต่อหลายตำแหน่งนะครับ
หนึ่งในตำแหน่งนั้นก็คือผู้บัญชาการทหารบกครับ
ทำหน้าที่จนถึงสิ้นเดือนกันยายนนี้
ผู้สื่อข่าวก็ถามไปว่าหลังจากเกษียณอายุราชการแล้ว
ผู้บัญชาการทหารบกนั้นท่านจะทำอะไรต่อ
รับตำแหน่งทางการเมืองต่อเลยหรือเปล่า
เรื่องนี้ผบทบบอกว่าคงต้องไปถามนายกรัฐมนตรีนะครับ
แต่ว่าส่วนตัวแล้วอยากเห็นประเทศชาติมีความสุขสงบเกิดขึ้น
ในขณะที่รองนายกพลเอกประวิทย์นั้นก็แสดงความเสียใจ
กับเหตุการณ์ระเบิดที่เกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอตากใบ
จังหวัดนราธิวาสไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของ
พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณครับ เมื่อกี้ผมก็พูดโทรศัพท์ไปกับทางท่านแม่ทัพภาคที่สี่เนี่ยเมื่อกี้นี้เองนะฮะก็สั่งการไปนะครับให้ช่วยไปบูรณาการให้ได้ระหว่างตำรวจทหารข้าราชการมหาดไทย นะครับที่
ต้องช่วยเหลือดูแล ในการป้องกันไม่ให้เกิดเหตุให้ได้นะครับ แล้วก็โดยเฉพาะยิ่งงานทางด้านการข่าวในพื้นที่
ต้องลงลึกไปในพื้นที่ให้ได้ให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมนะครับ
เรื่องพวกนี้ก็ได้สั่งการไปแล้วนะครับ
เพื่อจะให้ ทางแม่ทัพนั้นท่านไปประชุมบูรณาการ
ให้กับทุกหน่วยงานได้ดำเนินการนะครับ
และเมื่อผู้สื่อข่าวนั้นสอบถามกับผู้ บัญชาการ ทหาร บกนะครับตลอดเวลาสิบปี
พลเอกธีรชัยนาควานิชท่านก็ยอมรับนะครับ

อาจจะมีส่วนมาจากการพูดคุยเรื่องสันติสุข

วันศุกร์ที่เก้ากันยายนนี้จะลงพื้นที่อีกครั้ง
โดยจะเน้นย้ำการปฏิบัติกับเจ้าหน้าที่ให้มากขึ้น
และยอมรับว่าในบางครั้งเจ้าหน้าที่อาจจะประมาทไปบ้าง

แต่เชื่อว่าจะรับมือและควบคุมสถานการณ์ได้
ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของผู้บัญชาการทหารบกครับ
เรามีขั้นตอน ในการปฏิบัติต่างๆเนี่ยเรามีพร้อมอยู่แล้ว
นี่อยู่ที่เน้นย้ำเจ้าหน้าที่ของเรา
เจ้าที่ของเราอาจจะประมาทไปบ้าง

แต่มาตรการต่างๆมีครบแล้วก็
เดี๋ยวจะ ลงไปกำชับอีกครั้งหนึ่ง
นอกจากมุมมองที่มีต่อปัญหาชายแดนใต้ที่เกิดขึ้นแล้วนะครับ

จากภารกิจของพบทบก็คือการประชุมหน่วยขึ้นตรงกองทัพบกเป็นครั้งสุดท้าย
ก่อนเกษียณอายุราชการสิ้นเดือนนี้แล้ว
พบทบยังบอกอีกนะครับว่า

ยังมีตำแหน่งสนชอยู่ด้วย
ดังนั้นก็คงต้องรับหน้าที่นั้นต่อไป
ส่วนจะได้รับตำแหน่งใดเพิ่มเติมในรัฐบาลหรือไม่
ไม่ว่าจะเป็นคอรมอส่วนหน้าซึ่งทำหน้าที่ในการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งภาคใต้ต่อไป

เรื่องเหล่านี้ขอให้ไปสอบถามกับนายกรัฐมนตรีนะครับ
แต่ว่าส่วนตัวนั้นอยากเห็นประเทศไทยมีความสงบสุข
และขอให้กลุ่มต่างๆยุติความเคลื่อนไหวเพื่อประโยชน์ส่วนรวมครับ